คุณผู้ชมครับพาไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อยครับ
มีเด็กหญิงสามคนอายุสิบสามปี
เขาก็พากันซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวตลาด

ก็มีวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีสองคน

ก็พากันสุดท้ายก็ขับรถขี่รถพากันไปเที่ยวกันไป

ไปอยู่ในกระท่อมกระท่อมหนึ่ง
กับผู้ชายสี่คนผู้หญิงสามคน

พ่อแม่เห็นนี่แบบใจสลายนะ
ไปดูภาพตอนไปเจอพอดีครับ
คุยกันก่อนถ้าเอ็งไม่พามาแกก็ไม่เจอ เออตอนนี้ ครับขอบคุณครับ

เพราะว่าเองก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน ครับ มันก็ไม่ใช่

สามวันไม่รู้ทำอะไรแหละคุณผู้ชมน่าจะคิดได้นะนะฮะ
ก็เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ปกครองเนี่ยตามไปเจอญาติญาติ
เพื่อนบ้านตามไปเจอคือผู้ใหญ่ไปยี่สิบกว่าคนนะคุณ
ไปตามหาจนไปเจอมันได้บ่อแสมีคนเห็นไง
ไปเจอในกระท่อมอันนี้กระท่อมกลางสวนยางพาราที่เพชรบูรณ์นะฮะ
นะฮะก็อยู่ใกล้กับเขาถ้ำพระนะในพื้นที่หมู่สองตะบนน้ำร้อน
อำเภอวิเชียนบุรีนะแล้วก็ควบคุมตัววัยรุ่นชายอายุสิบหกปี
สี่คนที่อยู่ด้วยกันนะฮะไปสอบถามญาติญาติของเด็ก
เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยนะ
เด็กสามคนใช้นามสมมุติแล้วกันนะฮะมีน้องแก้มน้องบิวน้องมิวเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันไปเที่ยวบอกบอกพ่อแม่ว่าเดี๋ยวหนูไปตลาดแป๊บนึง
ไปเที่ยวตลาดก่อนนะชื่อว่าตลาดวิเชียนบุรี
ระหว่างทางปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถมาชื่อว่าในพีชอายุสิบหกปี
แล้วก็มีนายุเป็นเพื่อนเขาอายุสิบหกปีเหมือนกันขี่มา
มาชวนทำความรู้จักมาพูดคุยไปไหนกันสาวไปทงไปเที่ยวกันไหม
ก็ขี่รถพากันไปเที่ยวต่อหลังจากนั้นนะฮะมีเพื่อนในพีชไปสมทบอีกสองคน
รวมเป็นเจ็ดคน ผู้หญิงสามผู้ชายสี่
ขี่กันไปเที่ยวแล้วพากันหายไปสามวัน
ผู้ปกครองก็ร้อนอกร้อนใจลูกสาวหายไปไหนญาติญาติตามหา
แล้วก็มีคนแจ้งบ่อแสว่าเห็นเด็กเจ็ดคนอยู่ในกระท่อมอันนี้
ก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านพากันไปตรวจสอบไปเจอในกระท่อมจริงคุณผู้ชม
สภาพเนื้อตัวมอมแมมนะมอมแมมทั้งเจ็ดคน
ก็คุมตัวเด็กผู้ชายทั้งหมดเนี่ยเอาไปสอบสวนแล้วก็ส่งตัวต่อไปที่สภ.วิเชียรบุรี
เรื่องต้นถามว่าถามน้องผู้หญิงว่าทำไมไม่กลับบ้าน มาทำอะไรกัน
น้องพูดว่าอ๋อหนูทำตะกร้าหน้ารถหายแล้วมันก็หัก
พอกลับไปกลัวพ่อแม่ด่าไม่กล้ากลับบ้าน
ทุกคนก็มันใช่เหตุผลนี้หรือเปล่า
ตะกร้าหน้ารถหักและหายไปทำไมถึงต้องแบบหนีไปหายไปสามวันแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายตำรวจก็ต้องนำวัยรุ่นชายสี่คนไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
แล้วโดนแจ้งข้อหาเลยพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากปีดามารดา
แล้วก็แจ้งให้ผู้ปกครองรับตัวกลับบ้านไปเพราะว่าเด็กผู้ชายก็ยังเป็นเยาวชน
การเรียกมาสอบประคำร่วมกับสหวิชาชีพต่อไปนะครับ